สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราติดตามความพร้อมของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบหก วันนี้จะมีงานแถลงข่าวกันนะครับในช่วงสายๆที่เป็นความพร้อมของทั้งสองคู่ที่ลงแข่งขันในรอบตัดเชือกเพื่อหาทีมเข้าชิงในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ต่อไปนะครับ
เราไปติดตามเรื่องราวความพร้อมนะครับแล้วก็การเดินทางมาของปีแอร์ เอเมริกโอบาเมยองสุดท้ายแล้วล่าสุดที่เช็คจากสื่อโซเชียลมีเดียของโอบาเมยองนั้นเจ้าตัวนั้นไม่สามารถเดินทางมาได้แล้วนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวนะครับของการเดินทางมาเมื่อวานกันด้วยครับ
โดยเฉพาะการเดินทางมาถึงของทีมชาติกาบองแล้วก็สโลวาเกีย
กาบองครับเดินทางถึงไทยเพื่อเข้าแข่งขันรายการนี้
ทุกคนก็เฝ้ารอคอยปีแอร์เอบริกโอบาเมยอง
ดาวยิงซึ่งเป็นกัปตันทีมชาติจากสโมสรอาร์เซนอลที่ทุกคนนั้นรอคอย
ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ทางวอร์เมยองนั้น เยี่ยมทาง คุณยายของตัวเองอยู่นะครับ
หลังจากที่ป่วยหนักและสุดท้ายก็เสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าตัวก็โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าดีใจนะครับที่ได้มาอยู่ใกล้เป็นครั้งสุดท้าย
ขอบคุณที่มอบความรักแล้วก็สิ่งต่างในชีวิต
และทำให้เขานั้นพูดภาษาสเปนได้ภูมิใจที่ได้เป็นหลานยาย
นี่เป็นจูบสุดท้ายก่อนคำล่ำลานะครับ
ทางนี้ก็สำหรับวาเมยองนั้นมีคุณแม่เป็นคนสเปนแต่ว่าเกิดที่ฝรั่งเศส

ตามคิวเนี่ยโอบาเบยองนะครับมีกระโดดเดินทางถึงไทยในช่วงเช้าวันนี้

เดี๋ยวเอาให้ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์อีกทีแล้วกันนะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมาไม่มา
แต่ว่าต้องรอแถลงการจากทางสมาคมด้วยนะครับ

คนนี้เดินทางมาถึงประเทศไทยช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ส่วนทีมไทยชนะทิพย์สงกระสินกองกลาง
ที่กลับมาจากญี่ปุ่นร่วมซ้อมกับทีมไทยไปแล้วเมื่อวาน

ก็ได้รับคำชื่นชมจากสื่อของญี่ปุ่น
หน้าแฟนบอลของตัวเองแล้วก็ตะโกนเป็นภาษาญี่ปุ่นหนึ่งคำ
กลายเป็นกระแสที่ญี่ปุ่นเลยครับ
จริงคำนี้ก็หลายวันแล้วที่เราได้ยินนะครับ

ที่เป็นเสือใหญ่หลายสำนักนะครับ

โดยเมซี่เจก็บอกว่านี่เป็นท่าที่
สอนให้เพื่อนำมาใช้นะครับ
ในวันที่มีความสุขที่สุดนะครับ
และนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นในวันที่เขานั้นทำประตูให้กับทีมชนะ
แล้วก็เป็นวันที่มีความสุขที่สุดในการเล่นฟุตบอลอาชีพที่ญี่ปุ่นนะครับ
กลายเป็นกระแสนะครับทุกคนนำมาทำตามกันหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าถ้าเจยิงประตูได้จะมีท่านี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานหรือเปล่านะครับ